คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เราได้เห็นบทบาทของพี่เอสุภาชัยในการเป็นอาจารย์
ในวันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูบรรยากาศในห้องเรียนว่าจะสนุกสนานสักแค่ไหน

หนึ่งสองสาม
เมื่อกี้ใหม่อีกรอบค่ะที่พี่โต้งสอนแล้ว อะหนึ่งสองสามอะเดี๋ยวให้ครูอยู่พยายามฉีกแถวให้มากที่สุด
ถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงเน้นลงสนามจริง
หลักสูตรการเรียนการสอนของนักปั้นมือทองเอสุภาชัยศรีวิจิตร
หลังรับหน้าที่เป็นอาจารย์พิเศษที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
การตัดสินใจเป็นอาจารย์พี่เอครั้งนี้ทำให้เจ้าตัวมุ่งมั่น
ให้ลูกศิษย์เรียนรู้อย่างแตกฉานมากที่สุด
ทั้งการบรรยายข้อมูล กิจกรรมเวิร์กช็อป
พบปากกับบุคคลในแวดวงบันเทิง

เพื่อเนรมิตสถานการณ์จริงในการทำงาน
พี่เอคิดว่านักศึกษาทุกคน
บางคนอยากเป็นช่างหน้าช่างผมอยาก

บางคนอยากเป็นเอออยู่เบื้องหลัง
บางคนอยากอะไรเองเยอะแยะไปหมด
ช่างหน้าช่างผมก็เป็นช่างใหญ่จริงๆ

แต่ให้เขาได้เรียนรู้จริงๆว่ามันทำอะไรปัญหาจริงนั้น
ปัญหาจะเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่มีอยู่ในหลักสูตร
ทิติมหาโยธารักษ์หรือแบงค์

หนึ่งในนักศึกษาที่เข้ามาเรียนกับเอสุภาชัยเผยว่า
บทเรียนที่อาจารย์พี่เอถ่ายทอด
ไม่เพียงแต่ทำให้เข้าใจการทำงานในสนามจริงเท่านั้น
ยังทำให้ตัวเขาเข้าใจคนที่ทำงานเบื้องหลังมากขึ้นด้วย

เพื่อที่จะแบบว่าได้เรียนรู้เบื้องหลังการทำงานของวงการบันเทิง

พอเราได้มาเจอการเรียนการสอนแบบนี้มันเป็นอะไรที่เราชอบมาก

แล้วก็มันสามารถเอาไป apply กับการทำงานจริงได้เลยอะไรอย่างนี้ครับ
จากผู้จัดการซุปตาสู่อาจารย์พี่เอ
แม้จะทำให้เจ้าตัวหนักใจในช่วงแรก

ทำให้เอสุภาชัยเข้าใจคำว่าผู้ให้เพิ่มมากขึ้น
ถึงรายได้จากการทำหน้าที่อาจารย์
จะไม่เหลาใจเท่าวงการบันเทิง

หากได้เห็นลูกศิษย์มีอนาคตที่ดีค่ะ
ส่วนมากก็ลูกศิษย์ก็เป็นเหมือนเพื่อนนะคะ
วัยก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมากพูดถึงเลย
เดี๋ยวบางคนก็ดูหน้าแก่กว่าอาจารย์อีก
พี่เอมาสอนพี่เอก็ ก็แบบเหมือนกับมีความสุขกับอาชีพมากกว่า
เงินเดือนค่าสอนเนี่ยค่ะทั้งวันหนึ่งเหมือนแบบนี้ได้แค่หกร้อยกว่าบาทเองเนี่ย
แต่เรามีความสุขไม่คาดหวังไม่ได้เคยคาดหวังว่า

ทุกคนต้องแบบเอออาจารย์พี่เอไม่จำเป็น
แต่สิ่งลึกๆก็คือคาดหวังให้เขาได้ความรู้
แล้วก็ประสบความสำเร็จกับวิชาเพียงวิชาเดียว
แต่สามารถทำให้เขาเดินต่อในชีวิตได้